ที่พูดมาทั้งหมดมั่นใจว่าทำได้ใช่ไหมคะ?

ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะต่างจากเดิมยังไงคะ
คุณพร้อมแค่ไหนที่จะเป็นนายกให้กับคนไทย

กลับมาแล้วกับเวทีที่ทุกคนรอคอย
เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
ตลอดเดือนเมษายนจนถึงสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง
เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน